เรื่องของคดีฆาตกรรมไฮโซเชอรี่กันหน่อย
ล่าสุดก็ตามรวบตัวไอโก้ได้แล้ว

เพราะว่าเขาก็เป็นผู้ต้องหาเป็นมือสังหาร
เขาสารภาพเลยว่าทำไปเพราะว่าเขาโกรธ
ถูกด่าถึงพ่อแม่บุพการี
ตีไปสามทีไฮโซเชอรี่เสียชีวิตเลยนะฮะ
ไปจนมุมอยู่ที่กัมพูชานู่นล่ะครับนะฮะ
บ่ายของเมื่อวานตำรวจศูนย์ป้องกันและปราบ
รามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ของกัมพูชานะครับ
สามารถจับกลุ่มตัวนายอัศยาชายพาหรือว่าโก้
พร้อมกับนายอนุวัฒน์ชัยพาน้องชาย
ก็จับได้ที่หมู่บ้านแคลงปอจังหวัดกำปงสปือครับที่กัมพูชา
หลังจากที่ก่อเหตุใช้ม้าเบสบอลตีศีรษะ
สังหารนางสาวทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย์หรือว่าไฮโซเชอรี่จนเสียชีวิต
ไฮโซเชอรี่เนี่ยเราจะรู้จักในฐานะเป็นนักธุรกิจ

คนก็ยอมรับนะไปก่อสร้างบ้านให้กับผู้มีรายได้น้อยต่างนานา
แล้วก็ทำเรื่องของการขนส่งต่างด้วย

สภาพนี่คือนั่งอยู่กับพื้นหน้า
ซอยประดิษฐ์มนุธรรมสิบเก้าเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
ใช่ค่ะแปลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใช้เวลาหนึ่งเดือน
ในการตามจับกลุ่มตัวไนโก้ที่หลบหนีไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน

ออกจากลิฟต์มาพร้อมกับน้องชายนะครับ
สารอาญาอนุมัติหมายจับไนโก้ในข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ตามภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดโรงแรมแห่งหนึ่งหลังที่เกิดเหตุ
โก้หลบหนีไปกัมพูชาผ่านทางชายแดนจังหวัดจันทบุรี
มีภาพปรากฏในกล้องวงจรปิดของกาซิโนแห่งหนึ่งด้วยนะฮะ

แต่น้องชายเดินตามออกจากลิฟต์มานะครับตำรวจ
ก็ประสานกัมพูชาจนสามารถจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ต่อมาช่วงค่ำเนี่ยทางด้านของพลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพาน

ไปลงที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสอง
ไปรับตัวไนโก้จากเจ้าหน้าที่กัมพูชา
ที่นำไปส่งที่ด่านพรมแดนครองลึกที่อำเภออรัญญประเทศ
ท่านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็สอบประคำเบื้องต้นก่อน
ไโก้สารภาพลงมือสังหารไฮโซเชอรี่จริงนะครับ
จากนั้นก็ควบคุมตัวไนโก้พร้อมกับน้องชาย
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปลงที่สนามบินบนหก
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่บกน๔
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมเมื่อคืนช่วงประมาณสักห้าทุ่มครึ่ง
ที่มีการนำตัวมาที่สนโชคชัย
นักข่าวนี่ไปรอเลยนะตั้งแต่ประมาณช่วงสามสี่ทุ่มเลยค่ะ
เพราะว่าอยากที่จะฟังว่าไนโก้จะบอกเรื่องนี้ว่าอย่างไร

ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกเขาก็เล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ

โดยเขากับเชอรี่ผู้ตายเนี่ยคบกันมาหนึ่งปีแล้วนะ
เขาบอกว่าผู้ตายเป็นคนอารมณ์ร้อน
มักจะด่าทอเขาเป็นประจำถ้าไม่พอใจ
สุดท้ายมีปากเสียงกันบ่อยหลายครั้งต่อหลายครั้ง
ผู้ตายเคยจะขู่ฆ่าเขาด้วยหากยังยุ่งเกี่ยวกับภรรยาเก่า
ในวันที่เกิดเหตุเขาตั้งใจนะตั้งใจว่าจะนำรถยนต์ที่ซื้อไปไว้ให้กับพ่อแม่ใช้
เขาบอกว่าผู้ตายระแวงว่าเขาจะนำรถไปให้กับภรรยาเก่าใช้
ก็ทะเลาะกันนะฮะมีปากเสียงกันอีกครั้งหนึ่ง
ด่าถึงพ่อถึงแม่ด่าถึงบุพการี
ซ้ำยังห้ามไม่ให้ไปเจอลูกสาวอีก
ไปฟังไนโก้เล่าถึงเหตุการณ์ช่วงนี้กันหน่อย
จริงมันเราเราฉุดกระชากกันนะฮะ

ผมก็ดึงเพราะว่าด้วยแรงของผู้ชายเรา

แล้วมันมีคำที่แบบว่าเรารู้สึกว่า

จากเขาแล้วเขาดูถูกเรา

พอพอสมควรตรงเนี้ยแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ

ตรงจุดจุดพอดี อันนี้เรารู้จักเขามากี่ปีแล้ว

เขา พักกันมาเป็นปีแล้วฮะ

เขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับเราปกติเลย
แต่ว่าเพียงแค่ว่าหนึ่งคือครอบครัวเขาก็ไม่ได้รู้ตรงจุดนั้น

ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวหลายเรื่อง

ซึ่งผมก็ผมก็มีครอบครัวอยู่แล้ว

มันมีกฎหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราอึดอัดพอสมควรในเรื่อง
ลูกสาวไม่ได้อย่างเงี้ย ครับ ก็กำเนิดมาจากเรื่องงานนะก็มีความสัมพันธ์เรื่องงานแล้วก็มากกว่านั้นเรื่อยๆ
เขาด่าเราด่าในด่าในเรื่องพ่อแม่ด่าคุณ
มันมีคำบางหลายคำนะที่
แล้วเราก็ไม่อยู่แล้วจุดนั้นคือ
ผมก็ผมก็หลุดเพราะว่ามันทะเลาะกันทุกวัน
ทะเลาะกันบ่อยมากครับทะเลาะกันบ่อยจนถึงนักขีดสุดจริง

นะครับเพราะว่าเวลาเราทะเลาะกันเนี่ย

พอทะเลาะกันเนี่ยคือเขาจะทำลายข้าวของเลย

ก็จะมีนั่นแล้วก็การด่าทออะไรอย่างนี้

มันเป็นการสะสมอารมณ์จนถึงจุดปรี๊ดจริง

ก็เลยลงมือก่อเหตุทีนี้นักข่าวก็มีถามด้วยนะ
ว่าแล้วไม้เบสบอลเนี่ยคือทำไมอะ

ด้วยความที่เขาก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัด
กับทางคุณเชอรี่บ่อยไปดูไซส์งานนู่นนี่
คุณเชอรี่เป็นคนบอกว่าไปซื้อสิไม้เบสบอลเนี่ย

แล้วทีนี้ด้วยความที่ไฮโซเชอรี่เอง

ก็เลยมีการนำไม้เบสบอลขึ้นไปไว้ที่
ห้องพัก ที่คอนโดที่โรงแรม ที่โรงแรม

ในการก่อเหตุสังหารไฮโซเชอรี่

แต่ว่าทางครอบครัวของผู้ตายไม่ได้ยอมรับ

แล้วเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้วมีลูกมีภรรยา
ก็เลยมีกฎว่าห้ามไปเจอภรรยากับลูกด้วย
ก็เลยเป็นปมปัญหาต่อเนื่องกันมายาวนานนะครับ
หลังจากใช้ไม้เบสบอลฟาดไฮโซเชอรี่สุดท้ายแน่นิ่งไป

เขาคิดว่าโอ้โหเชอรี่อาการน่าจะหนักไม่น่าจะรอด
ก็เลยคิดนะว่าจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายตาม
แต่จังหวัดนั้นคิดถึงหน้าลูกหน้าพ่อหน้าแม่
รวมทั้งเรื่องอื่นที่เกิดขึ้น

ตั้งใจจะกลับไปหาพ่อแม่เพื่อกราบเท้าและมอบตัว
แต่ระหว่างทางที่ขับรถกลับก็คิดว่า

ก็เลยไปหาน้องชายที่จังหวัดนครราชศรีมา
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือมันก็มีคำถามแหละว่า
น้องชายรู้ด้วยไหมเลยพาหลบหนีด้วยหรือเปล่า

พอมาหาน้องเนี่ยไนโก้เขาให้เหตุผลว่าตอนที่มาหาน้อง
เขาไม่ได้บอกน้องนะว่าเขาไปก่อเหตุสังหารมาตอนแรกอะค่ะ
เขาบอกน้องว่าเอาพาพี่ไปเที่ยวกัมพูชาหน่อย
น้องก็พาไปเพราะน้องเคยทำงานที่บ่อนในกัมพูชามาก่อน
น้องชายไม่รู้เรื่องว่าเขาไปก่อเหตุอะไรมา
น้องชายมารู้เรื่องตอนที่อยู่กัมพูชาแล้ว
เพราะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมพี่ชายซึม
แล้วตัวเขาเองน้ำตาไหลก็เลยเล่าเรื่องความจริงให้น้องฟังทั้งหมด
สุดท้ายน้องตัดสินใจนะอยู่ด้วยเพราะว่าเป็นห่วง

มีการนำบัตรเครดิตของผู้ตายไปรูดซื้อของใช้
จนมีการอายัดบัตรรูดไม่ได้อีก

แล้วรู้สึกแบบเริ่มสติกลับมาเยอะขึ้น

ยืนยันว่าเป็นเรื่องของการทะเลาะกัน

และไม่เกี่ยวข้องกับเงินสองล้านห้าแสนบาท

ขอโทษญาติผู้เสียชีวิต

ทีนี้พอหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จแล้ว
ตำรวจก็ยังบอกอยู่เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการทำแผน
ตอนแรกตำรวจบอกว่าอย่างเร็วคือเก้าโมงเช้าวันนี้

ก็คือหกโมงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะทางด้าน
พันธุ์ตำรวจเอกสุพลค้ำชู
ผู้กำกับการสนโชคชัยพร้อมกับฝ่ายสืบสวน
ก็นำตัวไนโก้ผู้ต้องหานี่แหละค่ะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ

แขวงและเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะคะ

บริเวณลานจอดรถชั้นล่างของตัวอาคาร
จุดที่สองบริเวณหน้าลิฟต์นี่แหละค่ะ
แล้วก็จุดที่สามเข้าไปในห้องพักชั้นเจ็ด
เลขที่สองเจ็ดศูนย์สองนะคะ
แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือเส้นทางหลบหนีหลังก่อเหตุ
โดยตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนขึ้นไปบันทึกภาพบนห้องพักนะคะ
แล้วก็ทำแผนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
จากนี้ก็จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก

ที่ศาลอาญาถนนรัชดาพิเศษนะคะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าการตามจับกลุ่มไนโก้
เป็นผู้ต้องหาสังหารไฮโซเชอรี่นั่นเอง
วันนี้ก็มาเป็นพาดหัวตัวใหญ่ของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะคะ